โดยพี่ป๋อง โดยพี่ป๋องเลย ครับผม

ดูแบบมีประสบการณ์ไง เออ

ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร

ในการที่จะโอนเข้าบัญชีหนูเลยนะฮะ

เกมเกินไม่ต้องเล่นแล้ว เอา ดีกว่าดีกว่า ดีกว่าดีกว่าไม่ใช่เอา นาฬิกาเอานาฬิกานะครับ

ยังไม่มีมูลค่าขั้นที่สองมี หมื่นห้าพัน บาท

และไปมี หกหมื่น บาทนะฮะในครั้งนี้

เรามีดาวให้ช่วยนะฮะ

บริหารในการใช้ดวงดาวดีๆนะครับ

ทีมชาตินะฮะแล้วก็มีคุณเจนเจน
แล้วก็คุณเต้กัญจารึกนะ ฮะผู้บริหารของกันตนา ค่ะ
แล้วก็มีพี่โป่งหินเหล็กไฟนะฮะ รู้จักใครบ้างอะ พี่โป่งพี่โป่ง
จากพี่โป่ง เห็น ด้วยนะฮะอ่า อะเห็นด้วยผมก็ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นตรงกันเลือกพี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับสำหรับคำถามในขั้นแรก
เชิญพี่โป่งครับ สวัสดีครับผมโป่งหินเหล็กไฟครับ
วันนี้มีคำถามมา ง่ายๆ สบายๆ สมาชิกของหินเหล็กไฟมีทั้งหมด
กี่คน ปิ้ว ลองทายดูครับ สมาชิกของวงหินเหล็กไฟมีทั้งหมดกี่คนนะครับ
ในข้อนี้นะฮะฮะ ครับ แวบเลยนะเมื่อกี้ แวบขึ้นไปนะแต่ก็ไม่ได้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สี่คน สี่ คนสี่คนแวบขึ้นมาเลยนะอ่ามี ด้วยนะครับ
หนูเคยเห็นพี่เขาในวงเขาเองไหมฮะ ไปไป
ไปลงนรกซะเถิด
ร้องเพ ลง เฮ้ย ใช่ไหม ไม่แน่ใจ อะ ชอบ รู้สึกว่าไม่สี่ก็ห้า อ่าอยู่ระหว่างสี่ กับห้า อ่าโอเค โอเค
ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ดาวได้หนึ่งดวงนะฮะเพราะสองกับสามดูมันน้อยไปเลย

คิดว่าน่าจะเป็น ห้าก็ ลองดู หรือเรา อ่าแพรวน้องแพรวแพรวลิ้นลิ้นครั้งเดียวพอ นะฮะเออ ก็ค่ะ
จะเป็นห้าด้วย อะงั้นขอตอบโดยที่ยังไม่ใช้ดาวก่อนครับตอบว่า ค่ะ ครับ
ขอใช้ดาวหนึ่งดวงนะครับ ตอบเพิ่มในข้อที่

คือห้าคนนะครับผม

คำตอบเฉลยคือ ห้าคน
โชคดี โชคดีโชคดีโชคดี
ดีแล้วที่ใช้ดาว นะฮะอ่าดีแล้ว
ตอนนี้เราผ่านขั้นที่หนึ่งได้แล้วนะครับ
ไปลุ้น หมื่นห้าพัน บาทในขั้นที่ สอง กันต่อนะครับ

มีคุณเอชัยยานะฮะคุณโจ๊กโซคู หญิงลีโอ้นักร้องหมดเลยนะฮะ
แล้วก็มีคุณวรรณาก็เป็นนัก วอลเลย์บอล ทีมชาติไทยนะ ครับ นักกีฬาอ๋ อ

คุณเอชยาครับขอคำถามครับ
สวัสดีครับผมชยามิชัยนะครับ

ก็เกี่ยวพันกันกับวัฒนธรรมไทยของเราวรรณคดีไทยของเรานะครับ
เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยนะฮะ
คงเคยเรียนกันมานะครับในเรื่องวรรณคดีไทยนะฮะ
ง่ายเลยครับเอาเรื่อง พระอภัยมณีดีกว่าครับ
คำถามมีอยู่ว่า น้องชายของพระอภัยมณี มีนามว่าอะไรครับ
น้องชายของพระอภัยมณีมีชื่อว่าอะไร

คิดว่าศรีสุวรรณค่ะ

เพราะว่าพระลักษณ์เนี่ยผมว่าน่าจะมาจากรามเกียรติ์ อ่า
ส่วนสินสมุทรผมว่าเป็น เป็นลูกน่าจะเป็นลูก
ไม่รู้มาจากไหน ผมว่าไม่ใช่

ข้อ นี้เหมือนมั่นใจโดยที่ไม่ใช้ดาวเลยไหมฮะ เนอะคุ้นกว่าเนอะเอามา

คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มแล้วก็คุณจักรบุ๋มเป็นตลก

หลายๆ คนรู้จักผมในเรื่องของตัวเลขนะครับ

วันนี้นะครับผมก็มีคำถามเกี่ยวกับตัวเลขมาถามเช่นเดิมครับผม

หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันเยอะไปนะรู้สึกอะ

แล้วก็ไปลุ้นในข้อสี่โดยไม่มีดาว

ว่าจะเทเลยไหมเพื่อให้ผ่านไปได้ อืม

แล้วข้อพันหนูว่าเหมือนพี่ป๋องไหมคะ?

เราใช้ดาวแน่นอนนะฮะ แต่ว่าจะใช้กี่ดืวงนะครับ งั้นถ้าตอบก่อนโดยไม่ใช้ดาวตอบข้อไหนครับ อ มอืม
ตอบข้อสามค่ะ ตอบข้อสามนะครับ คือ หนึ่งร้อย ร้อยอืม
ดาวดวงแรกครับตอบข้อไหนครับ ข้อสองค่ะ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ
เหลืออีกดวงหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่นะครับ ไม่มั่นใจเลยนะฮะ ใช่ ต้องผ่านด่าน
ผ่านด่านนี้ไปก่อนอะ ดาวอีกหนึ่งดวงนะครับตอบข้อไหนครับ
อยากจะตอบ ยี่สิบ หรือว่า หนึ่งพัน หรือพอแล้วเพื่อเก็บดาวไว้เสี่ยงในขั้นที่สี่
พอแล้วมั้งพอแล้ว อืมพอแล้วมั่นใจ พอแล้วเหรอ เก็บไว้สักดวงหนึ่ง
ลองดู อืม อืม พอไหมพอ จะได้ไปลุ้นสามหมื่นถ้ามาใช้หมดเดี๋ยวสามหมื่นจะยากไปไหม
พี่พาไปเลี้ยงข้าวที่ร้านเดอะ อีกแล้ว

เลี้ยงทั้งชีวิต เลี้ยงทั้งชีวิต โอ้โหเรื่องชีวิต

นี้เลยเหรอ หนูจำนะพี่พูดอะไรหนู

ตอบไปแล้วนะครับว่าหนึ่งร้อยและใช้ดาวแค่ดวงเดียวใช่ไหมพี่ป๋องครับ
พูดให้น้องเขามั่นใจหน่อยดิฮะ แพรว
จงมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวพี่ ค่ะ
ถ้ามีอะไรพี่ดูแลเราได้ทั้งชีวิต
จะต้องแค่ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยนะครับ

ถ้าไม่ใช่กลับบ้านมือเปล่านะครับ

ยังเหลือดาวอีกหนึ่งดวงเพื่อไปลุ้น สามหมื่น บาทนะครับ
ขั้นต่อไปเล่นแน่นอนนะฮะเรามาดูขั้นที่สี่ครับ

คนแรกนี่เป็นนักร้องนะฮะคุณพลอยนะฮะ

นะครับ แล้วก็มีพี่โยทัศวรรณนะฮะ ชอบใคร

น้องพลอยขอ คำถาม ด้วยครับไม่เล่น ทันไหม

วันนี้พลอยก็มีคำถามมาถามนะคะ
ก็ทุกคนอาจจะเคยไปเที่ยวงานกาชาดนะคะ
แล้วก็รู้เนี่ยว่างานกาชาดเนี่ยจะจัดขึ้นทุกปี
แต่ใครรู้บ้างคะว่างานกาชาดเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยใด
เกิดขึ้นในรัชกาลใดสำหรับ้ งาน กาชาดที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ โอย

ตัดความรู้สึกที่ผมจะรักเธอออกไปดีกว่าครับ
โอ้ต้องกูเลี้ยงข้าวเขาตลอดอะ เนาะ ครับ
เริ่มแบบเอ๊ะไม่มั่นใจตอบข้อไหนเนี่ย

รัชกาลที่ห้านี้ยังจะตัดหรือจะเก็บเอาไว้ครับคำตอบในข้อนี้

มันก็มีหลายอย่างนะที่เกิดในรัชกาลที่ห้า

พอ พี่บองพูดอย่างนี้ เริ่มแบบอืมเริ่มลังเล ก็เป็นไปได้
เอาละคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนครับ

ตอนนี้ลังเลระหว่างห้ากับเจ็ดแล้ว ไม่ใช่ อ่า

ตอบว่า รัชกาลที่ห้าค่ะ
ตอบโดยไม่ใช่ดาวนะครับคือรัชกาลที่ห้านะครับ
ใช้ดาวนะครับ แปะเอาไว้ที่

สมมุตินะถ้าเกิดน้องถูกได้สามหมื่น
อ่า แน่นอน กอด อยู่แล้วเรากอดกันนะ เรา กอดกันนะเรา กอดกันนะ
อยู่แล้วแต่ถ้าผิด แต่ถ้าผิดเราถีบเลยนะ บอกนะบอกนะ

เท่านั้นคำตอบนี้ถึงจะได้ สามหมื่น บาทครับ
งานกาชาดนะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่
ค่ะ

พี่ไก่พี่ไก่เดี๋ยวเดี๋ยว กอดน้อง อะไร เอาเหรอเอานี้ไม่ได้กอดน้องเหรอ ไม่เรา
กอดน้องสิ โอ้โหโอ้โห
ไปไม่ถึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย พยายาม เออ ก่อนไหมก่อนไหมก่อนไหม พอแล้ว พี่ป๋อง
แหมแน่นอนตอนนี้ได้ สามหมื่น บาทแล้วครับ หยุด
หรือเล่นต่อครับตอนนี้ดาวไม่เหลือแล้ว
เราก็อยากจะให้นะฮะผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะโชคดีแบบนี้
คว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปทุกคนเลยนะครับ วันนี้ถือว่าดวงดีนะฮะ

ไม่อย่างนั้นนะฮะกลับบ้านมือเปล่าแล้วนะครับ
น้องแพรรับไป สามหมื่น บาท
วันนี้ยินดีด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณน้องแพรวและพี่ปองครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดตาม

ทางไทยรัฐทีวีทุกวันจันทร์เวลาสี่ทุ่ม
คืนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ช่วยของเราที่เต้นเก่งที่สุดในโลกนะครับพี่
สองน้องจ๊ะจ๋าและนิกกี้ ด้านเพลงใช่ไหมคะ พี่นิกกี้อยู่แล้วนะ ร้องเพลงอืม เหรอใช่ เหรอ มันร้องเพลงไม่รู้เรื่อง
รื่องเลย เอาเขาไม่ได้เป็นนักร้องเหรอคะ เคยเคยมิกกี้เป็นนักร้อง

เป็นน้องชายผม อ๋อน้องชายน้องชาย

โปรดติดตามตอนต่อไป